แต่พาคุณผู้ชมไปที่โรงพยาบาลพระรามเก้ากันหน่อยค่ะ

มีทนายความเข้าเยี่ยมแก่นนำของกลุ่มราศดรหกสาม
คนนะคะที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้
ก็คือไม้เพนกวินรุ้งนะคะ
แต่ก็มีตำรวจไปคอยดูแลความปลอดภัย
เพื่อเตรียมจะอายัดตัวดำเนินคดีในข้อหาอื่นเพิ่มเติม
นี่คือบรรยากาศที่โรงพยาบาลพระรามเก้าเมื่อช่วงบ่ายค่ะ
นายกฤษดางนุจจรัสทนายความจากศูนย์
นายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะคะ
ก็บอกกับทีมข่าวของเราหลังจากเข้าเยี่ยมสามแกนนำในวันนี้นะคะ
คือพนักงานสอบสวนสพเมืองระยองได้มีการเดินทางมาอายัดตัวพานุพงศ์จัดนอก
หรือไม้ระยองนะคะตามหมายจับของศาลจังหวัดระยอง
ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินช่วงการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
จากเหตุการณ์ชูป้ายประท้วงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
แต่ยังไม่สามารถควบคุมตัวไปฝากขังได้ค่ะ
เพราะว่ายังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

แล้วก็อ้างว่าถูกเจ้าหน้าที่ทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
ตอนที่ควบคุมตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปที่สนประชาชื่น
คือไม้เนี่ยบอกกับทนายความว่า
เขาโดนศอกโดนเข่าโดนเตะ

ซึ่งประเด็นนี้ค่ะทางทนายความบอก
ก็ต้องไปดูกล้องวงจรปิดนะคะ

ไปพูดคุยกับพยานแวดล้อมด้วย
แต่เบื้องต้นคุณหมอลงความเห็นว่า

ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับไตค่ะ
นี่เป็นภาพเมื่อสามสิบตุลาคมนะคะ

ไม้หมดสติเป็นลมไปแบบนี้นะคะ
ล่าสุดนะคะไม้ก็ยังมีอาการอ่อนเพลีย

หรือจนกว่าอาการจะดีขึ้นค่ะ
มีอาการที่ว่ามันไปเจ็บตรงบริเวณไตด้วย
คุณหมอก็เลยกังวลใจเรื่องไม้มาก
ซึ่งไม้ยืนยันว่าอันนี้เกิดจากการถูกทำร้าย
ในขณะที่เอาตัวจากเรือนจำขึ้นรถมาสอนอประชาชื่น
ทางคุณไม้ได้บอกไหมคะว่าทางตำรวจทำอะไร บอกบอกบอกผมถามว่าทำไมโดน
เขาบอกว่าเขามองไม่ทันแต่ว่ามันมีทั้งศอกทั้งเข่าแล้วก็เตะ
ครับ บริเวณหน้าท้อง ใส่ใส่บริเวณ
นี่นะคะคือทนายความบอกว่าได้คุยกับไม้

ส่วนรุ้งค่ะนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลนะคะ

นำหมายสารแขวงปฐุมวันสองหมายมาอายัดตัวเมื่อคืนนี้
ล่าสุดก็มีหมายจับของสนเตาปูน
ไปติดที่หน้าบ้านเพิ่มอีกหนึ่งหมายค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นข้อหาอะไรนะคะ
อาการล่าสุดของรุ้งก็ยังมีอาการอ่อนเพลียยังต้องรักษาตัวต่ออีก สองถึงสาม วัน
เพราะว่ามีอาการปวดศีรษะจากโรคไมเกรนด้วยนะคะก็มีการดูแลของทางตำรวจสนปทุมวันด้วย
เพนกวินค่ะนายพระฤทธิวารักษ์ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี
ก็ได้นำหมายสารอุบลราชธานีมาอายัดตัวนะคะ
ซึ่งเป็นหมายจับที่ถูกนำมาแสดงแล้ว
ซึ่งหมายจับหมดผลไปแล้ว
เพนกวินได้ยื่นคำร้องให้การภายในสามสิบวัน
อาการของเพนกวินเนี่ยค่ะก็มีแผลที่ถูกแก้วบาด
ยังไม่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ต้องรอดูอาการโรคหอบหืดกำเริบด้วย
หลังจากถูกควบคุมตัวในเรือนจำหมอบอกว่าในส่วนของเพนกวินเนี่ยค่ะ
วันตอนนี้เจ้าตัวเองก็กำลังอ่านหนังสือ
เตรียมสอบนะคะนี่คือภาพของเพนกวินนะคะ
ตอนที่นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลทนายความบอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าคือตอนนี้ยังมีหลายคดี

นำหมายสารเข้าอายัดตัวแกนนำทั้งสามคนนี้เพิ่มเติม

พรุ่งนี้สารนัดไต่สวนคดีชุมนุมสิบเก้ากันยายน
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีกันต่อนะคะ เราก็บอกเขาว่าขอให้เวลาน้องมันซะหน่อยก็แล้วกันนะ คืออย่าเพิ่งทำอะไร
ตอนนี้แล้วเพนกวินเนี่ยหมอก็บอกว่า ยังน่าจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนี่อีกประมาณ สองสาม วันอย่างน้อยนะฮะ เพราะอาการก็ยังต้องตรวจสอบอยู่โดยสภาพเพราะว่า กลัวโรคหอบหืดจะกำเริบตัวลุงขอขออยู่ที่นี่คือเป็นการไปฝากขังโดยใช้สิทธิ์ว่าควบคุมตัวลุงไว้ที่นี่แหละ เพราะลุงยังป่วยอยู่ เอาไปแต่เพียงแต่คำร้องอะ ทีนี้ทางเพจศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ

เป็นภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภเมืองระยองนะคะ
เข้าแจ้งข้อกล่าวหาห้าข้อต่อ
ไม้พานุพงศ์จัดนอกหรือว่าไม้ระยอง
ที่อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระรามเก้า

ความผิดนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ชูป้ายประท้วง
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ระหว่างปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดระยอง
วันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
นี่ค่ะ วันนี้แหละค่ะ
แล้วก็มีการชี้แจงนะคะว่าเพนกวินเนี่ย
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองอุบลราชธานี

แต่เพนกวินไม่ได้ลงชื่อในเอกสารใด
เพราะเคยแจ้งข้อหาที่ต่อชนภาคหนึ่งไปแล้ว
อย่างที่คุณเขมสอนบอกไปเมื่อสักครู่นี้
โดยพรุ่งนี้ตำรวจจะไปขอฝากขังต่อที่ศาลจังหวัดระยอง

โดยไม่นำตัวทั้งสองคนที่ยังอยู่โรงพยาบาลไปนะคะ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรินาศรีวณิช
คณะบดีคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการจับและคุมขัง
โดยบอกว่าการจับและคุมขังเป็นมาตรการที่กระทบต่อสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของบุคคลมากที่สุด
กรณีนี้ถ้าเห็นว่าจำเป็นต้องควบคุมตัว
ก็ต้องไปยื่นขอหมายจับใหม่ต่อสารอีกครั้ง
เพื่อให้สารใช้ดุลพินิษฐ์ในการตรวจสอบใช้อำนาจของฝ่ายบริหาร
บังคับใช้กฎหมายกระทำภายใต้หลักนิติธรรม
กล่าวคือจะถูกต้องตามกฎหมายอย่างเดียวไม่ได้
แต่จะต้องชอบทำแล้วก็เป็นธรรมด้วยค่ะ
ไปดูที่สนประชาชื่นนะคะพันธุ์ตำรวจเอกอิทธิเชษวงหอมหวน
ผู้กำกับการสนประชาชื่นก็ออกมาแถลงชี้แจง
อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องหมายจับ
ขั้นตอนการปฏิบัติของตำรวจก็เลยอยากจะออกมาทำความเข้าใจแบบนี้นะคะว่า
ทางผู้กำกับการสอนอประชาชื่นเนี่ยได้รับหนังสือการขออายัดตัวมาพร้อมกับหมายจับ
เขาก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้น ซึ่งเขาไม่รู้ว่าหมายดังกล่าวเนี่ย
ถูกดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้วบ้าง
ทางทนายความก็โต้แย้งกลับไปนะคะว่าก็หมายจับเนี่ยมันสิ้นผลไปแล้ว
ซึ่งก็ต้องปฏิบัติตามหลักปวิอาญามาตรา หกสิบแปด ก็คือศาลเพิกถอนหมายนั้น
แต่ขณะนั้นเนี่ยทางทนายไม่มีเอกสารยืนยันก็เลยต้องรอให้พนักงานสอบสวนพื้นที่ที่ขออายัดตัวมาชี้แจง
ซึ่งระหว่างการควบคุมตัวทั้งสามคนก็คือเพนกวินรุ้งแล้วก็ไม้ไปที่สนประชาชื่นเนี่ย
ทางผู้กำกับสนประชาชื่นบอกว่าทำตามหลักยุทธวิธีแล้วไม่ได้มีการทำร้ายร่างกาย
ส่วนกรณีผู้ชุมนุมทุบทำลายรถคุมขังเบื้องต้นถือว่ามีความผิดชัดเจน
คือต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
และข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานค่ะ พนักงานสอบสวนพื้นที่ที่เขาอายัดเนี่ยเขาจะมาอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ขอความกรุณาที่ให้ ผมรับตัวกลับเข้ามาที่นี่ซะ นะครับแต่ก็เกิดการ ขัดขืนนะครับ ก็ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อเราต้องควบคุมตัวน้องเขาขึ้นมา บนรถให้ได้แค่นั้นเองนะครับก็ทำตามยุทธวิธี
ไม่มีการทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด
สำหรับเกี่ยวกับเรื่องพรบชุมนุมอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ
เป็นความผิดที่ชัดเจนนะครับ
ก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดี
คุณผู้ชมคะตำรวจได้ออกมาชี้แจงคลิปคลิปนี้ด้วยนะคะ
ที่มีคลิปภาพมีประชาชนไปทุบรถของเจ้าหน้าที่ภาพนี้ค่ะเป็นรถของเจ้าหน้าที่ที่นำตัวแกนนำ
ออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วก็ไปที่สนประชาชื่นเนี่ยนะคะมีการแชร์คลิปนี้แล้วก็บอกว่าคนที่ไปทุบรถของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ประเด็นก็คือเจ้าหน้าที่ขับรถไปชนกับรถจักรยานยนต์ คนที่โดนชนเนี่ยเขาก็เลยไปทุบรถแบบนี้
ลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับมวลชนกลุ่มผู้ชุมนุม
พันตำรวจเอกอิทธิเชษชี้แจงคลิปนี้แบบนี้นะคะบอกว่ารถ มีการนำมากีดขวางรถตำรวจค่ะ
เป็นรถจักรยานยนต์ที่ไปกีดขวางรถตำรวจไม่ให้รถสัญจรต่อได้
แล้วก็มีรถอีกคันนึงเป็นรถจักรยานยนต์เหมือนกันมาจอดด้านข้าง
ตำรวจก็เลยต้องเบี่ยงออกด้านขวา ทำให้รถจักรยานยนต์ที่มาขวางอะค่ะ
ล้ม ซึ่งคนที่ขับรถตำรวจไม่รู้ว่ามีรถขวางอยู่แล้วก็ถูกลากติดมาด้วย
ตำรวจชี้แจงแบบนี้นะคะส่วนรายละเอียดอื่นขอยังไม่ให้ข้อมูล
เพราะว่ารายละเอียดอื่นเพิ่มเติมนั้นอยู่ในสำนวนไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ
ก็คือผู้ชุมนุมบอกว่ารถคันนั้นไม่ได้เป็นกลุ่มของผู้ชุมนุม
แต่ตำรวจชี้แจงว่าเป็นรถที่ถูกเอามาขวางการจราจร
ทำให้รถตำรวจไปไม่ได้แต่คนขับรถตำรวจไม่เห็นรถคันนี้
แล้วก็เลยขับลากไปนี่คือการชี้แจงของตำรวจนะคะ